จะนำเสนอเมนูแรกเป็นเมนูขนมกันก่อน

พูดถึงขนมทองม้วนเนี่ยนะ

เป็นของขึ้นชื่อของเมืองเพชรเขาเนี่ยนะคะ

พวกทองม้วนเขาถูกดัดแปลงกันไป
เป็นรูปร่างหน้าตารสชาติต่าง

เขายังคงความอร่อยแบบโบราณ
สูตรดั้งเดิมมายาวนานกว่าสามสิบปี

พอเห็นคนขายก็รู้ว่าต้องเป็นของสูตรโบราณแน

สืบสารตำนานความอร่อยกันมาอย่างต่อเนื่องนะคะ
และก็คือขนมทองม้วนน้ำตาลตะโนด
ของชุมชนบ้านถ้ำเสือค่ะ
ทอดกันมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษแล้ว
ส่วนผสมที่สำคัญคือน้ำตาลตะโนดเมืองเพชรนี่ไง
เพราะว่าเพชรชบุรีเขาขึ้นชื่อเรื่องของน้ำตาลอยู่แล้ว
เพราะว่ามันมีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์
แล้วก็แตกต่างจากน้ำตาลอื่นทั่วไปด้วยนะคะ
มันไม่ได้ให้แค่ความหวานอย่างเดียว มันให้ความหอม ใช่ หอมกลมกล่อมเลยล่ะ ไม่หวานแหลมจนเกินไป เจ้าของสูตรทองม้วนรสชาติดั้งเดิมที่โดน ครับ
ใครหลายคนทั่วไปก็คือนางวันนาอินนีท่านนี้
คือคุณพี่เนี่ยนะคะเขาสั่งสมประสบการณ์ในการทำทองม้วนมานานร่วมสามสิบปี
ปรับสูตรจากข้าวเกลียบเมืองเพชรจนมาเป็นทองม้วนนะคุณ
ปรับสูตรจากขนมข้าวเกลียบเนี่ยนะคะ
ชื่อนี้นะคะตั้งชื่อขึ้นมาเองเลย
มีแบรนด์ของเขาด้วยชื่อว่าข้าวทิพย์ทองม้วนบ้านถ้ำเสือ
ซึ่งคุณป้าบอกว่าสิ่งสำคัญที่ทำให้รสชาติของข้าวทิพย์ทองม้วนบ้านถ้ำเสือได้มาตรฐานทุกครั้งที่ทำก็คือ

การม้วนแป้งที่ใช้ประสบการณ์ในการสังเกตตั้งแต่เนื้อแป้งลงเตาจนสุกได้ที่จะต้องไม่ไหม้เกินไป
และที่สำคัญคือความสะอาดแล้วค่ะและก็การบรรจุพันธุ์ที่แห้งสนิทกันลมเพราะว่าไม่งั้นมันก็จะเหี่ยวไม่อร่อยถูกไหม
ทองม้วนทิพย์บ้านถ้ำเสือนะคะมีด้วยกันสองรสชาติก็คือรสหวานและรสเค็ม จำหน่ายสองขนาดราคาห้าสิบบาทและหนึ่งร้อยยี่สิบบาทราคาไม่แพงสั่งซื้อกันได้เลยค่ะ อืม
หรือถ้าใครอยู่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ตอนนี้นะเขาไปออกร้านอยู่ที่ตลาดประชารัฐก็แวะไปอุดหนุนกันได้นะคะหรือว่าสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทรศัพท์ได้เลยหมายเลขด้านล่างที่เราขึ้นให้คุณผู้ชมนี้นะคะ
จะสั่งไปขายต่ออีกทีก็ได้เหมือนกันเป็นแบบสูตรโบราณดั้งเดิมทองม้วนทองแท้ของเมืองเพชร